มีเรื่องน้ำเหมือนกันนะฮะแต่อันนี้คนละน้ำกับที่คุณชูวิทย์เขา
เจาะลึกข้อมูลให้ท่านติดตามอันนี้เป็นเรื่องของน้ำเสียจากโรงงานที่สุพรรณบุรี
เป็นโรงงานแล้วมีบ่อบำบัดน้ำเสียน้ำท่วมน้ำทะลักเข้ามาในพื้นที่โรงงาน
แต่บ่อบำบัดน้ำเสียมันซุดพังเสียหาย น้ำมันก็เลยออกมาปนไปด้วยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่วันจันทร์บอกว่าซ่อมเสร็จแล้ว วันอังคารเมื่อวานก็มีปัญหาอยู่
และวันนี้ยังมีปัญหาเพิ่มเติมอีกครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ น้ำนี่ดำทั่วพื้นที่ไปหมดเลยนะครับ ค่ะ
โดยตอนนี้ชาวบ้านที่ลำบากมากนะครับก็คือชาวบ้านที่บ้านสะบัวก่ำและบ้านดงอูทอง
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับผลกระทบหนักที่สุด
จากน้ำเสียของบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานบริษัทไทยอโกรเอ็นเนอร์ยี่จำกัดมหาชน
รั่วไหลมาปะปนกับน้ำป่าที่ไหลทะลักมากับน้ำฝนนะครับ
แล้วก็ไปท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรวันนี้ชาวบ้านนี่ครับ
รวมตัวการประท้วงเพราะว่าปัญหาน้ำเสียรั่วไหลยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดสักที
ชูป้ายข้อความเรียกร้องไม่ต้องการบ่อน้ำเสีย ของบริษัทในพื้นที่
มีนายพิพบบุญธรรมรองผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับเรื่องร้องทุกข์
แล้วก็เชิญตัวแทนของบริษัทมาพูดคุยกับชาวบ้าน
ตัวแทนบริษัทก็คือนายสมชายโล่วิสุทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยอโกรมาหารือมาบอกถึงแนวทางแก้ไข
สรุปเบื้องต้นก็คือทางบริษัทจะจ่ายเงินค่าเยียวยาให้กับชาวบ้านที่เสียหายจากน้ำเสียซึ่งมีประมาณหกร้อยหลังคาเรือน เป็นเงินหกล้านบาท
อันนี้ในเบื้องต้น ผมก็นั่งบวกลบคูณหารกับคุณจุธารัตน์ ถ้าเอาหกร้อยหลังคาเรือน ค่ะ คร่าวๆนะ
จะพอหรือไม่พอท่านที่อยู่ในพื้นที่ต้องไปคุยไปเรียกร้องกับเขาต่อนะครับ
ว่าเรือกสวนไร่นาของท่านเสียหายเท่าไหร่บ้านของท่านเสียหายเท่าไหร่
ในส่วนของการปรับปรุงแก้ไขนะครับนายบุญชูจันสุวรรณ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีและผู้นำท้องถิ่น
เห็นร่วมกันว่าหากบริษัทหากโรงงานนี้จะเปิดทำการอีก
ต้องจัดระบบการบำบัดน้ำเสียให้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนไม่มีรั่วไหลอีก
จึงจะอนุญาตให้เปิดทำการได้จากเดิมที่เคยสั่งปิดชั่วคราวสี่สิบห้าวัน
หากเป็นไปตามข้อตกลงนี้ หากไม่เป็นไปตามข้อตกลงนี้นะครับ
ก็จะรวบรวมรายชื่อของชาวบ้านไปฟ้องร้องกับสารปกครองต่อไป
ขณะที่นายธนพงศ์จันสุวรรณกำนันตำบลหนองมะค่าโมง
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาในเขตอำเภอด่านช้าง
ยังมีฝนตกต่อเนื่องมาหลายวัน
ทำให้คันกั้นน้ำของบ่อบำบัดน้ำ

แล้วน้ำเสียก็ไหลทะลักออกมาเพิ่มอีก
ตอนนี้เข้าไปสู่หมู่๗และหมู่๑๕

ครั้งนี้มีปริมาณน้ำที่มากขึ้น

ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเดิมบางนางบวช

น้ำเสียก็ยังสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง
กระจายเข้าสู่ไร่อ้อยและนาข้าว

ทำให้นาข้าวในตำบลหนองกระทุ่ม

ข้าวนี่ลำต้นมีสีเหลือง

เนื่องจากน้ำเสียไหลมาต่อเนื่อง
แปลงนากุ้งหอยปูปลา

ส่งกลิ่นหนาวทั่วบริเวณส่งกลิ่นเหม็นทั่วบริเวณเลย

ทั้งปลาที่เน่าลอยตาย

โอ้โหอยู่ปนกันไปหมดเลย
เสียหายหมดนะคะข้าวเหลืองแบบนี้ก็
รอเน่าอย่างเดียวเลยเก็บเกี่ยวไม่ได้